ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับก่อนจะไปดูเรื่องของการปลูกข้าวอินทรีย์ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม ติดตามเรื่องของเทคโนโลยีกันก่อนนะครับ
ผู้จัดงานก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ถึงแม้ว่ากำลังซื้อจะถูกดึงไปใช้ช่วงของเปิดเทอมแล้วก็ตาม
แต่คาดว่าผู้ประกอบการนั้นจะมีการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายครับ
โดยวันแรกของงานก็มีผู้เข้าชมอย่างคึกคักทีเดียวนายโอภาสเฉิดพันธ์นะครับ
จะช่วยกระตุ้นตลาดโทรศัพท์มือถือที่ซบเซาตั้งแต่ต้นปีเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
จากการออกบูธของค่ายโทรศัพท์มือถือมากกว่า สี่สิบ แบรนด์
ขณะเดียวกันก็ร่วมกันออกโปรโมชั่นในงานนี้ครับทั้งเรื่องของการลดราคาสินค้าให้ของแถม
แล้วก็โปรแรงคือซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ครับ ด้วยการจะหวังกระตุ้นตลาดให้คึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ผู้จัดงานออกมายอมรับเลยว่าการจัดงานช่วงกลางเดือนนั้น
การเปิดเทอมแล้วก็วันหยุดยาวติดต่อกันนอกจากนี้โทรศัพท์มือถือรุ่น
ใหม่ๆเปิดตัวในงานนี้ไม่ทันหลายรุ่นครับแต่ประเมินว่าการแข่งขันจัดโปร
ชั่นในงานนี้จะกระตุ้นออกมา
ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างดีครับ
ครั้งนี้เนี่ยคือหลายคนดีลเลอร์หลายคน

เพราะว่าตลาดข้างนอกมันเงียบลงเงียบลงเรื่อยครับ
การเปิดตัวรุ่นใหม่เนี่ยมาไม่ทันในงาน

แต่ว่าก็เป็นผลดีกับผู้บริโภค
คือตัวเก่าในงานเนี่ยจริงยังไม่เก่ามาก
ต้นปีเพิ่งออกนะครับ ก็จะมีการเคลียร์สต็อกลดราคาเยอะขึ้น

ภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์คชอปต่างทั้งการทดลองใช้โทรศัพท์มือถือ
การทดลองใช้อุปกรณ์สวมใส่ได้อย่างนาฬิกาอัจฉริยะที่นำไปจัดแสดงในงาน
ผู้จัดงานก็คาดว่ามีเงินสะพัดในงานนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แล้วก็มียอดผู้เข้าชมงานกว่า หกแสน คน
โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ใครชอบก็ไปติดตามงานนี้ได้ครับ